ตอนนี้ไม่เบาเลยนะ

โชว์แซ่บกันแบบเยอะจริงเลยค่ะ
พาไปดูคนแรกนะคะต้องบอกว่าอู้ว้าวจริง
กับหนุ่มคนนี้นะคะคุณเต๋าภูสิน
มาจัดมาเลยคุณผู้ชมนะคะ
คืออยากจะบอกว่าเห็นเวลาแบบเขายิ้มหวาน
หน้าหล่อร้องเพลงเพราะเนี่ยคุณผู้ชม
แต่บทพอจะโชว์โอ้โหหัวใจดิฉันจะวายค่ะ
กางเกงว่ายน้ำตัวจิ๋วตัวนี้คุณผู้ชม
ดูสิคะทำเอาทะเลร้อนขึ้นมาเลยทีเดียวล่ะค่ะ
โดยเฉพาะรูปนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู
ขาขาวของเต๋านะเต๋านะนี่
ซึ่งหลังเนี่ยนะคะหนุ่มเต๋าก็ลงภาพนี้นะคะ

สาวแท้สาวเทียมเข้ามากรี๊ดการ์ดในคอมเมนต์เยอะมากเลยจ้า
แต่ถ้าใครยังไม่จุกใจนะคะดิฉันขอย้อนค่ะ
ย้อนเก่งขุดเก่งก็คนนี้แหละค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวก็เคยใส่ชุดว่ายน้ำเช่นเดียวกันค่ะ
วดขาขาวขาแน่นริมทะเลมาแล้วค่ะ
งานนี้นะคะบอกเลยว่ากองเชียร์บอกว่าไหนก็ไหนแล้ว
ถอดเสื้อได้เลยค่ะถอดเลยค่ะ

ใช่อะไรสงสัยแบบว่ากลัวแบบว่าแดดมากินผิวหรือเปล่า

นะคะแต่ท่อนร่างเว้าสูงโอเคให้อภัยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนหนุ่มคนนี้คุณผู้ชมค่ะครูเต้ยอภิวัฒน์

ลอยมาแต่ไกลเลยจ้ะพ่อจ๋า
เต้ยบอกนิดนึงว่าเขาเป็นครูหนุ่มกิจกรรม

ไปดูนิดนึงทาสีรั้ว

บอกเลยนะคะรั้วเนี่ยขาวมาก

สงสัยมองผิดเป็นครูขาวเนอะ
ไม่จริงอะเขามีผื่นแดงตรงตัวดิฉันเห็นอยู่

ไหนนะคะเอาทาสีรั้วไปแล้ว
มาดูเขาตัดผมบ้างดีกว่าโอ้โห
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะรูปนี้มันจุกเข้าไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เออนะจ๊ะมัดจงมัดจุกเนี่ยโอ้ยงานดีนะคะ
บอกเลยภาพนี้ไม่แซ่บตรงไหนเอาปากกามาวง
เตือนไว้ก่อนนะจ๊ะว่าอย่าวงผิดนะคะคุณผู้ชม
เออนะเราไปดูอีกรูปหนึ่งละกันนะคะ
ช่างภาพเนี่ยเป็นบทบาทช่างภาพโอ้โห
นี่เต้ยจ๋ากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ถอดเสื้อถี่ถอดเสื้อยิบเลยนะ
มันร้อนอะ ก็มันมาร้อนอะเนาะนิดนึง
เราอะตาร้อนหมดแล้วอะเราอะ
กล้องบอกเลยซูมแหมเลนยาวขนาดนี้ถ้าทางจะได้ภาพดีนะคะ
งานก่อสร้างก็มาต้องแบกหามนิดนึงก็แล้วกัน
ก็ยังถอดเสื้อเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ
นี่กิจกรรมครูเต้ยยังไม่หมดเท่านี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยพอท่อน้ำมันแตกเนี่ยก็เลยต้องไปซ่อมนิดนึง
เลยต้องซ่อมซ่อมได้แปลงกลายเป็นพี่เบิร์ดนิดนึง

ผู้ชายส่วนใหญ่เวลาทำกิจกรรมอะไรที่ต้องเหงื่อออก

อย่างครูเต้ยเนี่ยซ่อมทงซ่อมท่อต่างก็เต็มที่เลยนะ

สองหนุ่มผ่านไปยังไหวกันอยู่หรือเปล่า

ถ้าไหวมาต่อกันที่นุ๊กธนดลค่ะ
หนุ่มคนนี้กำลังเริ่มฟิตกล้ามสร้างซิกแพค

นี่เลยค่ะกล้ามหน้าอกเริ่มแน่นเริ่มฟูกันแล้ว

คอนเสิร์ตไม่มีก็เลยมีเวลาฟิตกันหน่อยนะ

เป็นนุ่มแซ่บซิกแพคแบบไม่ยากแน่นอนค่ะ
ที่สำคัญนี่นะคะน้องนุ๊กเขาก็เป็นคนผิวดี
ยิ้มสวยด้วยสาวแล้วก็เอฟซีเนี่ย
บอกเลยว่าละถวย เอฟ ซี เอฟ ซี สวยเออนะต้องภาพนี้เลยนะฮะ
นี่หลายคนบอกว่าแหมอยากจะเปลี่ยนน้องนุ๊กเนี่ยเป็นหมอนเหลือเกิน

นี่เขานอนตักสาวปลายคู่จิ้นของเขาแม่

หลายคนบอกโฟกัสอะไรก่อนดีใจคอไม่ดีหมดแล้วแม่
ฉันโฟกัสสระว่ายน้ำ หรอ

มันดูสีฟ้าฟ้าจริงนะคะคุณผู้ชม

อืมนะคะเรียกว่าปังจริงค่ะ